สุโขทัยที่มีแม่ลูกคู่หนึ่งขับรถเก่งกันไป
เหมือนตัดหน้าก็บีบแต่เตือนไปทีนึง

จบแบบในพ็อตของละครเลยหน้ากระเช้ามาเลยครับ
ไหว้สวยมาเลยครับสำนึกผิดแล้วผมขอโทษ
เพราะว่าผมเครียดเพิ่งทะเลาะกับแฟนมา

หนูมากับครอบครัวค่ะมันกำลังจะตัดหน้าแล้วค่ะ
คุณตำรวจคะมันตัดหน้าแล้วค่ะ มีปืนด้วยค่ะ มันยิงปืนค่ะคุณตำรวจ

แล้วค่ะ หน้าเทศบาลค่ะคุณตำรวจ มันขี่ดักหนูอยู่ค่ะคุณตำรวจ เจ๊ เจ๊ขี่ เจ๊ขี่มันยิง มันยิง มันยิงค่ะคุณตำรวจ ไม่รู้จอดเร็วเข้าบ้านใครก็ได้ที่มีคน ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ คุณตำรวจ เลี้ยวเข้าบ้านใครลูกที่มีคนน่ะ ป่ากุมเกาะค่ะ คุณตำรวจป่ากุมเกาะคุณตำรวจรู้จักป่ากุมเกาะไหมคะ นี่ฮะ
เธอขับรถไปถ่ายคลิปไปโทรหาตำรวจไปโอ้โหเหตุการณ์ระทึกเหลือเกิน
มันยิงแล้วค่ะมันยิงแล้วค่ะแล้วบอกพี่กัดไปด้วยนะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนของวันศุกร์ที่ผ่านมา ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
เรานำเสนอข่าวให้ดูคลิปนี้ไปแล้วแล้วก็ตามหาผู้ชายในภาพด้วยนะฮะ
หลังจากนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตามภาพเลย
ชักปืนออกมายิงข่มขู่ด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอ
ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับหลังเกิดเหตุผู้หญิงในคลิปนี้
ไปแจ้งความกับตำรวจแล้วแล้วก็บอกว่านั้นเนี่ยเธอขับรถมาจะกลับบ้านนะฮะก็มีคนนั่งมาในรถด้วยหลายคนนะฮะ
พอขับไปก็มีรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพุ่งออกมาข้างทางก็ตกใจกลัวชนสิครับ
บีบแตร่เตือนไปหนึ่งทีครับแต่ผู้ชายคนนั้นกลับตะโกนด่ามาให้ของลับมาขี่ตามมาปาดหน้าเอาปืนออกมาโชว์ยิงขู่อีกหนึ่งนัดด้วยตกใจมากเลยก็เลยให้น้องสาวเนี่ยยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ระหว่างนั้นโทรแจ้งตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งไปด้วยนะฮะต่อมาตำรวจลงพื้นที่ไปนะฮะแล้วก็ได้หลักฐานชิ้นสำคัญจนสามารถออกหมายจับผู้ชายในคลิปได้นะครับ
สุดท้ายเนี่ยคนในคลิปเขาชื่อว่าคุณอนุรักษ์พิพิษทองอายุยี่สิบแปดปี
นี่คนนี้ผมทนแรงกดดันไม่ไหวแล้วครับผมขอมอบตัวดีกว่าต้องขอโทษจริง
หน้าซีดหน้าเจือนมาผมขอโทษแล้วกันผมสำนึกผิดไปแล้วนะติดต่อมาขอพูดคุยกับผู้เสียหาย
คุณผู้ชมตอนแรกเห็นในคลิปเขาอาจจะดูเกลี้ยวกราดกลางไปแต่ว่าพอมาแล้วเป็นอีกคนนึงนะฮะด้วยความสำนึกผิด
ถามว่าทำไปทำไมเขายกมือขอโทษเลยวันนั้นผมเครียดผมเพิ่งทะเลาะกับแฟนมาไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ
ทะเลาะกับแฟนด้วยครับ คือเลยเกิดอารมณ์โมโหนิดนึงครับ ชื่ออะไร พูดเลยพูดเลย ขอโทษจริงครับ
เนี่ยเขาก็บอกว่าวันเกิดเหตุผมเพิ่งทะเลาะกับแฟนมาด้วยแล้วดื่มเหล้าไปด้วย
จากนั้นขี่รถออกมากำลังจะออกจากซอยรถเก๋งมาบีดแรงโมโหก็เลยเนี่ย
ปืนมาทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะสุดท้ายโดนแจ้งข้อหาไปครับ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์โดยที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ
สุดท้ายก็จบแบบไหว้สวยรวยกระเช้า

พกปืนมาด้วยเหรอแหมมาแค่นี้ต้องพกปืนมาด้วย